หนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิด

คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะมีซอยอยู่ซอยหนึ่ง

ลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์มากำลังออกจากซอย
พ่อขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันจากถนนใหญ่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
สิ่งที่เกิดขึ้นพ่อกับลูกขี่รถชนกันอย่างจังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาการบาดเจ็บสาหัสนะคะส่วนพ่อเสียชีวิตเลยค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันบริเวณถนนบายพาส
จากหนองย่าปล้องไปแก่งกระจานบ้านหนองรีที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยแปดกรกฎาคมเมื่อวานนี้เอง
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนคือนายชาวลิศพุ่มสวัยวัยเจ็ดสิบสามปี
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองย่าปล้องแล้ว
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
อีกคนนึงคือนายนาคินพุ่มสวัยอายุสี่สิบเจ็ดปี
นามสกุลเดียวกันเป็นพ่อลูกกันค่ะ
คนนี้มีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ที่เท้าซ้าย
แล้วก็มีกระดูกข้อเท้าและนิ้วเท้าแตกนะคะ
สอบถามสอบสวนดูก็รู้มาว่าเรื่องราวเนี่ยนะคะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับเนี่ยค่ะนายชาวลิตผู้เป็นพ่อขี่มาจากบายพาส
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยไอ้ตรงแยกหนองรีเนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นชนประสานงากันเองสองคนพ่อเนี่ยนะคะโดนด้วยแรงแรงชนเนี่ยนะกระเด็นตกลงไปข้างทางเลยแล้วก็บาดเจ็บที่ศีรษะ
ทีนี้ลูกสาวคนโตค่ะนางสุมนทาเกิดขาว
พี่สาวนายนาคินแล้วก็ลูกสาวของนายชาวลิตเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเตรียมจัดงานศพให้พ่อแหละ
เล่าให้เราฟังทั้งน้ำตาเลยนะเพราะบอกว่า
ตอนนี้น้องชายถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลพระจอมเกล้า
ไปที่โรงพยาบาลราชบุรีแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะไม่เป็นอะไรมาก อืม
เพราะว่าที่เท้าซ้ายเนี่ยมีบาดแผลขนาดใหญ่
ตอนที่เกิดเหตุในเลือดอาบเลยแล้วก็มีเรื่องข้อเท้าแตกใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่ามีกระดูกเบ้าตาแตกกดทับประสาทตาด้วยค่ะ
อาการก็เลยสาหัสเลยทีนี้ต้องรอหมอประสาทกับหมอตามาประชุมกันอีกครั้ง
ว่าจะสามารถผ่าตัดรักษาตาที่มองไม่เห็นได้หรือเปล่า
พี่สาวบอกว่าสงสารน้องมากและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ
น้องยังไม่รู้เลยค่ะว่าพ่อเนี่ยตายแล้ว

แล้วหนูคิดว่าคนเพราะเราก็ไม่ได้พูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ตายไปแล้วเราก็คือไม่คิดอะไรที่คนยังอยู่สิพอพูดถึงเกี้ยเราร้องแล้วด้วยนะ
คุยกับน้องชายเป็นไง ตอนนี้เขารู้ยังว่า เนี่ย ยังไม่ได้บอกหลวงพ่อพ่อเป็นไงมั่ง
ก็ยังปิดอยู่ให้อะไรก็ผ่าตัดได้แต่ในใจความรู้สึกมันผ่าตัดกันไม่ได้ไง

มันผ่าตัดกันไม่ได้ไงหนูห่วงตรงนี้แหละ
เนี่ยค่ะความรู้สึกของพี่สาวคือเป็นห่วงความรู้สึกของน้องชายนะ
เขาบอกว่าเนี่ยจะขาจะตาอะไรมันก็ผ่าตัดได้แต่ว่าในหัวใจในความรู้สึกมันผ่าตัดกันไม่ได้
ถ้ารู้ว่าชนกับพ่อแล้วพ่อตายนี่โอ้โหอาการคงจะสุดหนักกว่าเดิมอีก
แล้วแหละว่าชนกับพ่อแต่ยังไม่รู้ว่าพ่อเป็นยังไง
เขาเลยบอกว่าตอนนี้ทางครอบครัวญาติญาติเนี่ยให้กำลังใจน้องชายเต็มที่แหละ
เพราะว่า๑ยังหาจังหวะเหมาะในการบอกไม่ได้ว่าพ่อเสียแล้ว
น้องเองยังไม่รู้เลยว่าจะต้องเสียตาไปข้างหนึ่งหรือเปล่า
ก็กะว่าถ้ารอผ่าตัดอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยถึงจะค่อยบอกน้อง
มันก็เป็นมันเป็นจังหวะที่แย่นะพ่อกับลูก